ขอบคุณนะครับ
ป้าที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเขาเดินมาหาคุณกร

คุณกรทะเลาะอะไรกับคุณสาหรือเปล่าคะ

เห็นคุณสาเขานั่งห้อยขาอยู่ข้างบนชั้นสองครับ

ยายมาสะกิดขาเหมือนเดิมสเต็ปเดิมแล้วสะกิดขา
แต่คราวนี้ยายทำตาโตใส่แล้วก็ตะโกนกลับมาว่า
มึงไปบอกลูกหลานกูหรือยัง โอ้ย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

แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
ถ้าคุณมีเรื่องราวประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้เจอกันครับ
ฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในทีมรักหลอนเดือนกุมภาพันธ์ของเรา
ในค่ำคืนวันนี้นักเล่าพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญก่อนค่ำคืนวันวาเลนไทย
สองวันนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณโอ๊ตครับสวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ

ครั้งนี้มีโอกาสได้เห็นหน้าค่าตากัน

และครั้งนี้คุณโอ๊ตจะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่อยู่ในธีมของรายการ
เกี่ยวกับเรื่องของรักหลอน

ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องของคำร่ำลาสุดท้าย

ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณป้าแล้วกันนะครับ
คุณป้าของผมเนี่ยเขาไปรู้จักกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง
สามีภรรยาคู่นี้ เขา อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ
ตัวสามีเนี่ยเขาเป็นวิศวกร
ส่วนคนภรรยาเนี่ยเขาเป็นพนักงานบริษัท

การทำงานเนี่ยเขาจะไม่อยู่ที่กรุงเทพ
เขาจะต้องเดินทางไปที่ไซส์งานต่าง
เอาผมสมมุติชื่อเขาว่าชื่อคุณกรแล้วกัน
เพื่อที่จะไปดูแลไซส์งานก่อสร้างนะฮะ
ในหนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็จะไปประมาณสัก สองถึงสาม ครั้ง
คุณภรรยาเนี่ยผมขอสมมุติว่าเป็นชื่อคุณสาแล้วกัน
คุณสาเนี่ยก็ต้องอยู่บ้านเพียงลำพังอยู่คนเดียวนะครับ
แกอยู่ก็แถวชานเมือง
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงที่ว่า

คุณกรเขาต้องเดินทางไปที่ภาคอีสาน

ไปดูแลสายงานก่อสร้างประมาณหกวัน
แต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยตอนคืนวันที่ห้า
ประมาณสักสองทุ่มกว่า
มันมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหาคุณกร อืม

มันเป็นเบอร์ของคุณสาที่โทรเข้ามา ครับ ครับ

ปรากฏว่าปลายสายเนี่ยมันเป็นเสียงผู้ชาย

ฮัลโหล คุณกรใช่ไหมครับ
พอดีว่าภรรยาคุณประสบอุบัติเหตุ

ทำอะไรไม่ได้ขยับเนื้อขยับตัวไม่ได้เลย

เจ็บมากพี่แต่ว่ายังทนได้อยู่

มันเป็นสี่แยกนะครับแต่ผมไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นแยกไหน
คุณสาเขาก็ออกรถไปปรากฏว่าเหมือนกับจังหวะที่เขาออกเนี่ยเขาเหมือนกับก้มหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาไม่เห็นพอขึ้นมาถึงปุ๊บ
กลายเป็นว่าไม่ทันแล้วครับคือเข้าไปเลยเต็ม
ไม่มีรอยเบรกเลยฮะจากที่เห็นก็คือจากที่เกิดเหตุไม่มีรอยเบรกเลย
พอคุณกรทราบเรื่องคุณกรก็รีบขับรถกลับมาที่กรุงเทพ
พอมาถึงที่กรุงเทพประมาณสักเที่ยงคืนกว่า

คุณสาคือทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียเลือดมาก

เสีย ไปถึงก็จะเจอคุณพ่อคุณแม่คุณสาแล้วก็ญาติพี่น้องมา
คุณกรทำอะไรมากกว่าการกอดศพไม่ได้ครับ สิ่งเดียว
คือสิ่งเดียวที่เขาทำได้แล้วเขาก็เข้าไปกอดศพคุณสา
แล้วก็บอกว่าทำไมไม่รอพี่พี่อุตส่าห์รีบกลับมา
แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็เอาศพเข้าไปเก็บในห้องเก็บศพ
แล้วก็นัดญาติญาตินัดคุณกรว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงให้มารับศพ
คุณกรก็เดินทางกลับบ้านเพราะว่าที่จากโรงพยาบาลเนี่ยไปถึงบ้านเนี่ยมันไม่ได้ไกลกันมาก
พอคุณกรเดินมาถึงที่รถเนี่ยจังหวะที่เขาเปิดประตูรถเขาก็เข้าไปนั่ง
แล้วเขาก็ปิด พอปิดประตูปั้ง มันมีเสียงปิดประตูทางด้านซ้ายปิดตาม
แต่ทั้งที่ประตูมันไม่ได้ถูกเปิดนะครับพี่แจ๊คมันไม่ถูกเปิด ปิดปึ้งเขารู้ด้วยตัวเขาเองเลยว่า สา ยังไงก็ต้องใช่ น้ำตาก็ ค่อยๆไหลออกมา
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับตัดสินใจขับรถกลับบ้าน
ระหว่างทางขับรถกลับบ้านเนี่ยคุณกรเล่าให้กับป้าผมฟังว่า เขาได้กลิ่น
เป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นที่คุณสาใช้ประจำอยู่ในรถตลอดเวลา
เขาก็เลยรู้เลยว่าคุณสาเนี่ยต้องตามกลับบ้าน
พอมาถึงบ้านเนี่ยคุณกรกำลังจะเข้านอน
คุณกรได้ยินเสียงเป็นเสียงประตูในบ้านหรือว่าโต๊ะอะไรพวกนี้
มันถูกเลื่อนมันถูกขยับแต่บ้านนี้เขาอยู่สองคนนะฮะ
เป็นบ้านเดี่ยวอยู่สองคน มันถูกขยับ

เหมือนมีคนใช้ชีวิตตามปกติ
เหมือนกับว่าภรรยาเขายังอยู่ด้วยตลอดเวลา
แต่ว่าต้องบอกพี่แจ๊คก่อนว่าคุณกรเนี่ยเขาเชื่อเรื่องผี
แต่เขาไม่กลัวด้วยความที่ว่าคนที่เสีย
ก็คือภรรยาของเขาเองเขาก็เลยไม่กลัว
เขารู้สึกดีเสียมากกว่าที่แบบว่าภรรยายังอยู่กับเขา
และมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ว่าพอเขาอาบน้ำเสร็จ
คุณกรก็เปิดประตูห้องนอนจะเข้าไปนอน
เตียงทางด้านซ้ายมันยวบมันยวบลงไป
แล้วก็เป็นเสียงแบบเสียงเตียงครับมันก็ดังแอดอย่างเงี้ย

พี่รักษานะพูดได้แค่คำนี้คำเดียวครับ
พอถึงอีกวันหนึ่งวันนัดทางโรงพยาบาล

ทางญาติญาติก็มารับศพกันแล้วก็ไปเอาศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ากำหนดการสวดนี่คือห้าคืน
เวลาการเซตติ้งหน้าศพมันก็จะมีการวางโลงวางดอกไม้แล้วก็จะต้องมีรูปของผู้เสียชีวิต
คนที่เอารูปของผู้เสียชีวิตมาวางเนี่ยคนแรกเลยเป็นน้องสาวของคุณสา
แต่ปรากฏว่าตอนวางเนี่ยมันวางยังไงมันก็วางไม่ได้ หล่นมั่งเอียงมั่ง
คือพอวางปุ๊บมาเดินมาดูเฮ้ยมันเอียงเฮ้ยเมื่อกี้ พี่ว่าพี่วางตรงแล้วนะ
ปรากฏพอไปวางใหม่เอียงอีกฝั่งหนึ่ง เปลี่ยนเป็นคุณแม่วางให้คุณพ่อมาวาง
ก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวหล่นมั่งตกมั่งอะไรมั่งเขาก็เลยเรียก
พี่กรพี่กรพี่กรมาวางรูปให้หนูหน่อยเชื่อไหมพี่แจ๊ค
คุณกรเขาหยิบรูปมา แล้วก็มองหน้าคุณสา น้ำตาเขาก็ค่อยไหลออกมา
แล้วก็ยกรูปเข้าไปตั้งตรงขาตั้งเป๊ะ พอดีเป๊ะไม่มีขยับไม่มีอะไรเลย
อยู่นิ่งทุกอย่าง ทุกคนก็มองหน้ากันบอกแล้วก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วหลังจากที่ คุณทำการสวดศพทุกเช้า คุณกรเนี่ยเขาจะต้องตื่นมาทำบุญ
แล้วก็ใส่บาทให้กับคุณสามทุกเช้าทีนี้ฮะเรื่องเนี่ยมันมามีจุดพลิกตรงที่ว่า
ช่วงเช้าวันเผาเนี่ย คือคุณกรเขาออกมาใส่บาทหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะมีบ้านฝั่งตรงข้ามที่ออกมาใส่บาทเหมือนกัน
บ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นบ้านของ สามีภรรยาคู่นึงอายุประมาณสักหกสิบกว่าแล้วแล้วก็จะมีป้าแม่บ้านที่คอยดูแล ครับ
พอหลังจากที่คุณกรใส่บาทเสร็จเนี่ยป้าที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเขาเดินมาหาคุณกร เขาก็ถามคุณกรว่า อืม
คุณกรคะ คุณกรทะเลาะอะไรกับคุณสาหรือเปล่าคะ แต่คุณกรไม่ได้บอกนะครับว่าคุณสาเสียแล้ว ครับ
ทำไมล่ะครับป้ามีอะไรหรือเปล่า เออตอนเช้าอะค่ะเวลาที่ป้าตื่นมาทำกับข้าวให้เจ้านายอะค่ะให้มาใส่บาตรตอนเช้าอะค่ะ
คือเป็นนอกระเบียงนอกระเบียงของห้องนอน

เขาใส่กางเกงสแล็กสีดำค่ะ
แล้วก็เสื้อเชิดแขนยาวสีขาว

ก็เปล่านะครับผมทะเลาะด้วยกันไม่ได้หรอกครับ

อ๋อพอดีสาเสียไปห้าวันแล้วครับ
ป้าเขาก็ตกใจ ว่าเอ้าทำไมไม่มีใครบอกเรื่องนี้เลยบอก
ผมก็อยากจะบอกแต่ผมไม่มีโอกาสได้เจอป้าเลย
แต่ ป้าเนี่ยเห็นคุณสาเนี่ยอยู่บ้านทุกวันเลยนะคะคุณกรค่ะ
ก็คือว่าทุกครั้งนะครับที่คุณกรกลับมาบ้าน

เขายังเห็นคุณสาเนี่ยเปิดประตูรถเหมือนกับเขามาด้วยกันนะฮะพอ

แล้วรู้สึกว่าใช้ชีวิตร่วมกันตลอด
แม้แต่ว่าตอนเช้าใส่บาทนะครับก่อนหน้านี้
เพราะว่าวันนี้ที่คุณป้าเนี่ย
กล้าที่จะเข้ามาคุยกับคุณกรเนี่ย

ก่อนหน้านี้ตอนที่คุณกรใส่บาทให้ทุกวันนี้

เพราะคุณป้าเขาเห็นคุณสาเนี่ย
ยืนอยู่ข้างคุณกรตลอดตอนใส่บาทนะครับ

เพราะว่าระหว่างที่เขาอยู่บ้านกลางวันนี้
เขาเห็นคุณสา ออกมาลดน้ำต้นไม้บ้างล่ะ

ออกมาเช็ดกระจกออกมาทำนู่นทำนี่
เอาขยงเอาขยะมาทิ้งบ้างล่ะ

ก็ไม่ค่ะก็สองสามวันก่อนเนี่ยค่ะ

เสียชีวิตมาแล้ววันนี้เผาแล้ว

ทางวัดเนี่ยเขาจะต้องยกโลงเนี่ยเพื่อ
ที่จะขึ้นไปทำการชาปนกิจ

เปิดโรงศพออกมาโดยสับปะเลอ
การเปิดลงเนี่ยเราจะต้องลอกเทปกาว

ก็ดึงไม่ออก น้องสาวฮะ

อัตโนมัติเลยเขาก็เลยเรียกพี่กรพี่กร
พี่กรมาช่วยลุงสับปะเลอหน่อย
พอดีว่าศพโลงเนี่ย

ไปถึงปุ๊บคุณกรก็เอามือแตะลงครับ

พอเปิดเสร็จก็เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้า

คุณกรเขาก็บอกกับ

ที่สาควรจะไปต่อไปเถิด ครับ

พี่สัญญากับสาวไว้เลยว่าพี่จะไม่มีรักใหม่

คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวสาเอง อืม

คืนนั้นเขากลับมาบ้านเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปด้วยความชัดเจนเลย

เสียงก๊อกแก๊กที่เคยเกิดขึ้นตลอดห้าคืน

เตียงที่เคยยวบทุกครั้งที่เขาจะนอน

อาบน้ำที่เขาเคยได้ยินไม่มีแล้ว
แต่ว่าคืนนั้นคุณกรฝันว่า

ในร่างที่แบบ

สำหรับตลอดเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมา

โชคดีนะพี่กรดูแลตัวเองนะ

เขาเลยนึกขึ้นได้ว่า

เพื่ออุทิศให้กับภรรยาของเขา

ป้าก็ไม่เจอคุณกรก็ไม่เจอ

สู่ที่ที่เขาควรจะไปแล้ว

คุณผู้ชมทั้งซึ้ง

อาการสูญเสียแบบปัจจุบันทันด่วนนะ

มันไปเร็วมากอีกอย่างคือ
ชีวิตเราทุกวันนี้มันก็ไปเร็วเหมือนกัน

มันจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับเรื่องนี้เลยใช่ครับ

ภรรยาตัวเองจะมาประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตแบบปุ๊บปั๊บทันด่วนขนาดนี้

ที่จะได้เห็นกันตอนลมหายใจสุดท้าย

ไม่ทันได้ร่ำลากันตอนไหนครับ
ร่ำลากันในอีกฝ่ายหนึ่งคือ

เรื่องของคำ

แต่มันบอกอะไรกับคนดู
อย่างเราว่าเฮ้ยไม่ว่าจะเป็นใคร

จงดูแลกันให้ดีที่สุด
ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป

จริงครับเรื่องนี้เรื่องจริง เออนะครับ
แล้วก็ในส่วนตัวของคุณโอ๊ต

ว่าอีกหนึ่งอาชีพ

เป็นมรรคทายกแบบวัยรุ่นมากเลยนะ
ปกติผมจะเห็นแบบคนสูงอายุหน่อย

ดูเหมือนว่าคุณโอ๊ตจะเป็นผู้ช่วย

แสดงว่า หน้าที่การงานของเราที่ทำครับ

ก็พอมีครับเดี๋ยวผม เล่าให้ฟังเคสหนึ่งก็ได้ครับอา ครับ

ต้อง ย้อนกลับไป
คือเคสเนี้ยจุดเริ่มต้นของเคสนี้เลยนะฮะ

เขาจะเอาสารา

สาราเขาจะเรียกกันห้องแอร์

คือถ้าเกิดวัดว่างเนี่ยฮะศพที่มาเนี่ย

แต่ถ้าเกิดศพอื่นต่อต่อไปที่มาเนี่ย
เขาก็จะโยกไปที่อื่นที่มันพอจะสวดได้
ครับผมก็คือเป็นที่สำรอง ครับ

คุณตาท่านหนึ่งซึ่งเป็นบุคคลแบบ

สวดพระอภิธรรมเนื่องจากว่าเป็นวันปีใหม่

ไม่อยากทำอะไรไม่ดีเท่าไหร่ก็คือเน้นไปที่งานบุญซะมากกว่าครับ
แต่ว่าทางเจ้าภาพเนี่ยเขามีแคมเปญว่าเขาจะทำบุญให้กับคุณเนี่ย
ให้เป็นคุณพ่อเขาเนี่ย ทั้งเช้าทั้งเพลเลย
พอถึงตอนเช้าผมไปที่งานครับพอไปถึงงานปุ๊บ
ผมก็ไปนั่งดูรายชื่อดูอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเรื่อยเปื่อยไปครับ
แล้วทีนี้ว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องเอาข้าวไปให้กับศพ
ทางเจ้าภาพเขาก็เดินมาแต่ปรากฏว่าด้วยความที่เขาเป็นคนแบบคนดังฮะคนแบบ
คนคนเก่าคนแก่เนี่ยพวงหลีดที่มาเนี่ยมันจะเยอะมาก
เขาจะเดินเข้ามาเนี่ยมันยากแต่เราอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
ก็เลยบอกว่าโอ๊ตโอ๊ตลุงฝากเอาให้คุณตาหน่อย
บอกอ่าได้ไม่มีปัญหาผมสบายมากก็เลยยกไปเนี่ยแล้วก็ไปให้คุณตา
เป็นสำหรับ ใช่เป็นถาดเป็นสำหรับ
ก็ยกไปตั้งไว้ที่หัวโลงแล้วก็เคาะบอกคุณตาว่า
คุณตาลูกหลานเอากับข้าวมาให้นะ มากินนะตอนเช้านะ
ก็คือว่าการตั้งศพศพคุณตาจะอยู่ประมาณตรงนี้
และข้างหลังเนี่ยจะมีฉากกั้นเป็นม่าน ข้างหลังของม่านเนี่ยจะมีโรงเย็นตั้งอยู่
สำหรับศพที่ไม่สามารถฉีดฟอร์มาลีนได้ ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ครับว่าข้างหลังมีศพอยู่
ไม่ใช่โรงเปล่า ไม่ใช่โรงเปล่าครับมีมีศพอยู่ด้านในแต่ผมไม่รู้
ผมมารู้เพราะว่าตอนที่ผมเอาข้าวไปให้คุณตาแล้วผมเคาะโลงเนี่ยผมได้ยินเสียงคนกระแอม มาจากด้านขวาเพราะว่าโลงอยู่ด้านนี้
มาอยู่ด้านขวาตรงนี้ว่า ผมก็ตกใจแต่ด้วยความที่มันกลางวันนะพี่แจ๊คก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็เลยเดินไปที่ขอบม่านแล้วก็ลูดมาดู เป็นโลงเย็นตั้งอยู่เสียบปลั๊กไว้อ่า
แสดงว่ามีคนใช้แล้วก็มีสายสินโยงจากด้านในโลงขึ้นไว้ข้างบนมีสำหรับกับข้าววางอยู่
แต่ว่าไม่มีข้าวก็คือเป็นชามคว่ำไว้ เป็นชามคว่ำไว้อยู่ผมก็เลยเดิน แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะ
ผมเดินเข้าไปข้างนอกออกไปข้างนอกแล้วก็ไปถามป้าที่สนิทกันครับป้าป้าข้างหลังเนี่ยมีศพใช่ไหม อืม
ใช่ มาหลายวันแล้ว ผู้หญิงใช่ไหม ใช่ ถามรู้ได้ไง อะรู้แล้วกันผมก็พูดอย่างเงี้ยอะรู้แล้วกัน อ่า อ่า
เดาเดา ผมก็เดินไปดู แล้วก็บอกป้าเขาว่า ป้าและญาติเขาไปไหน ญาติญาติเขาไปไหน เขาไม่เอาข้าวมาให้ คนนี้เหรอ ครับ
เขาบอกว่ากำลังมาในจังหวะเดียวกันเจ้าภาพเขามาพอดีคือญาติเขามาพอดีแต่ว่าไม่ใช่คนที่จะเอาข้าวมาให้
ผมก็เลยบอกเขาไปว่าเขาน่าจะหิวนะถามว่ารู้ได้ไงเอาไม่รู้ได้ไงพี่ก็เมื่อกี้เขาบอกผมอยู่ข้างเนี่ยตอนผมเอาข้าวไปวางเนี่ย
เขาก็เลยให้ผมเดินขึ้นไปดูศพไปดูให้หน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้างเขาไม่กล้าดูครับพอขึ้นไปดูปุ๊บคือโรงเย็นเนี่ยลักษณะด้านบนมันจะมีกระจกประมาณสองฝ่ามือเนี่ยฮะ ใช่เอาไว้ให้ดูดูหน้าศพ ก็ค ครับครับ อืม
คือเป็นศพของคุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบกว่าแล้วฮะก็คือคนแก่แล้วณที่ผมไปดูเนี่ยมันคือวันที่หนึ่งแต่เขาบอกว่ายายคนนี้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วแต่เขาเป็นคนจีน
เขาจะถือเรื่องการสวดพระพิธรรมข้ามปีเขาจะไม่ให้สวดข้ามปีเขาก็เลยเว้นเอาศพไว้ในโรงเย็นแล้วก็ ค่อยมาสวดวันที่สอง
หลังปีใหม่ ใช่ครับ แล้วปรากฏว่ายายคนนี้พอผมสืบประวัติ เขาเป็นเพื่อนกับตาที่นอนอยู่ด้านบน
เสียชีวิตวันเดียวกันครับ แต่แค่คนละช่วงเวลาคุณตาเนี่ยเสียกลางคืนคุณยายเสียกลางวัน ครับ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยย้ายมาอยู่แถวนี้ใหม่ๆตั้งแต่เด็กๆเลย พอหลังจากที่ เสร็จงานของคุณตาก็คือเผาไป
คุณตาเนี่ยเผาวันที่สามแต่ศพคุณยายเนี่ยเริ่มสวดวันที่สองด้วยความที่ว่าสาราด้านห้องแอร์เนี่ยมันเต็มแล้วเขาก็เลยต้องโยกไปที่สาราช่วงตรงกลาง
แต่ว่าผมอันนี้ขออนุญาตพูดแล้วกันครับ ก็คือว่าข้อเสียของงานศพของคุณยายเนี่ยมีอยู่ข้อเดียวจริงๆครับ คือว่า ลูกหลานญาติพี่น้องครับ อืม

เรื่องมันผ่านไปประมาณสักสองสามคืน
ครับเขาทางเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จ้างวัย

เสร็จปุ๊บตอนเช้ามาเขาเจอผมคนแรก
เขาบอกว่าพี่พี่ ผมฝากบอกเจ้าภาพเลยนะ

คือคืนยังไงวะมาทุกคืนแต่ไม่รู้คืออะไรวะ

ตอนผมนอนเฝ้าอะประมาณ
แก่เขามาบอกว่า
ทะเลาะกันเสียงดังทุกวันเลยอะรำคาญ
แล้วเขาก็หายไปคืนที่สองก็มาใหม่ มาสะกิดเหมือน
แล้วก็ถามว่าเนี่ยไปบอกเขาหรือยังเนี่ย
ว่าอย่าทะเลาะกันรำคาญไม่ชอบเสียงดัง
พอคืนที่สามคืนพีคมันอยู่คืนนี้ครับ
ก็คือว่าเวลาเดิมครับเวลาประมาณตีหนึ่งตีสอง

พอเขาเห็นยายมาจากปลายสาราเดินเข้ามาค่อยเดินเข้ามา

แต่คราวนี้ยายทำตาโตใส่แล้วก็ตะโกนกลับมาว่า
มึงไปบอกลูกหลานกูหรือยัง ว่าให้เลิกทะเลาะกัน

คนเฝ้าศพเขาก็ช็อกเขาก็งง

พยายามหาคำตอบให้ตัวเองเขาเลยมาถามผม

เขาว่าและยายที่มาลักษณะเป็นยังไง
แก่ผมหงอกตัวเตี้ยแต่ว่าล่ำหน่อย
บอกเหรออ๋อก็คนตายนี่ไง ไม่รู้ครับ
เอ้าพี่จริงป่ะเนี่ยก็บอกจะโกหกทำไมอะ
คือที่สาเหตุที่เขาไม่รู้เพราะว่ารูปหน้าศพครับพี่แจ๊ค

เขาเอารูปตอนสาวๆมาครับครับครับ
เขาเลยไม่รู้ว่าคนนี้คือคนตาย
เขาก็ยังคิดอยู่จนคืนสุดท้ายที่เขาบอกว่า
กูเป็นแม่มันบอกลูกบอกหลานกูด้วยว่าให้เลิกทะเลาะกันสักที

เขาถึงช็อกแล้วก็มาถามผมว่าสรุปศพนี้มันคนแก่เหรอ
ผมก็เลยอธิบายเขาฟังไป อันเรื่องนั้นก็ตกไปผ่านไป
จนมาถึงเมื่อวันเผาเสร็จ
พี่แจ๊คเชื่อไหมผมขออนุญาตพูดเลย
ตั้งแต่คืนแรกจนคืนสุดท้ายจนเผาศพเสร็จ

เขายังคงทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาโอ้โหยังแบบ
ยังไม่ลงรอยกันทั้งเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป

ตั้งแต่คืนแรกจนถึงจนถึงวันสุดท้ายดีกว่าครับพี่แจ๊ค

ผมฝันว่ายายคนนี้มาหา
แต่ส่วนตัวผมไม่เคยเจอกันนะฮะไม่เคยเจอกัน
แต่เขาอยู่วนแถวนั้นแหละครับแต่ผมไม่เคยเจอกัน
เขาเข้ามาเข้าฝันผมแล้วก็บอกว่า

ที่ช่วยทำตรงนี้ให้
ยายรู้ว่าหนูเหนื่อย
เพราะยายรู้ว่าลูกยายเป็นยังไง

ถ้าในเมื่อลูกหลานยายยังเป็นอย่างนี้

ก็ช่วยไปบอกเขาหน่อยนะว่า
ยายไปไม่ได้จริง ครับ

ถ้าลูกหลานเขายอมฟังก็โอเค
แต่ถ้าลูกหลานเขาไม่ยอมฟัง

คือเรื่องนี้มันอยู่ที่ต่างคนต่างมุมมองด้วย
แต่สิ่งหนึ่งที่เราฟังเรื่องนี้
อย่างที่บอกว่าเรื่องของเทศกาลวันวาเลนไทย
มันไม่ใช่แค่เฉพาะรักกัน

แต่มันคือความรักอะไรก็ได้

คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน

สุดท้ายลูกหลานต้องมานั่งทะเลาะตบตีกันเอง

แล้ววิญญาณของท่านจะไปสงบสุขได้อย่างไร นะครับ

เรื่องแรกที่คุณโอ๊ตเล่ามา

ไม่มีโอกาสได้ลากันด้วยซ้ำ

หรือจะปล่อยให้ท่านไปไปสู่
ในทิศทางที่เป็นทางสงบของท่าน

ก็ต้องมาบอกผ่านโรงศพ

มีเวลาหรือว่าตอนที่เราเห็นหน้ากันอยู่
บอกรักกันได้รีบบอกเลย

ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายเกินไปครับ

คืนวันนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณคุณโอ๊ตนะฮะ

และวันศุกร์หน้าครับสี่ทุ่มตรง
เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันต่อกับสถานีผีดุของเรา

ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้พบกันฮะ

ค่ำคืนวันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน